จังหวัดกาลสินพร้อมจัดงานประเพณีมาคปูรณมีบูชา
ทะเลทุงอีสานระหว่างวันที่ สาม ถึง สิบสอง มีนาคม
กาสินเป็นจังหวัดที่สามที่มีอยู่สามรวย
ก็คือรวยวัฒนธรรมรวยน้ำใจและรวยสุขภาพ
เพื่อต่อยอดความร่ำรวยทางวัฒนธรรม จึงได้จัดงานนี้ขึ้นที่โบราณสถานเมืองฟ้าแดดสงยาง พระธาตุยาคู
ในงานนักท่องเที่ยวจะได้ชมความตระการตาของทะเลทุงหลากสี
การฟ้อนรำถวายพระธาตุยาคูและการแสดงแสงสีเสียง Mini Light and Sound
ชุดตามรอยอารยะ มาคะปูรณมีบูชา ทวารวดีมิ่งล่าเมืองฟ้าแดดสงยาง
และยังมีการแสดงแบบผ้าไทยพัสตราภรณ์จากท้องถิ่นสู่สากล
การแสดงศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น การสาธิตการทำตุง แล้วก็การจำหน่ายผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมของชุมชนจาก สิบแปด อำเภอ
โดยเฉพาะผ้าแพรวาราชินีแห่งผ้าไหม ผลิตภัณฑ์จักสานของตกแต่งของกินของใช้ในครัวเรือน
จากผู้ผลิตโดยตรงถึงผู้บริโภคในราคาประหยัด